อีกเรื่องหนึ่งของรักของหวงของน้องมสองหาย
อุตส่าหยอดตังค์เก็บตังค์ไว้พันกว่าบาทแล้วไปซื้อรองเท้าลาคอสรุ่นโปรด
แล้วมันหายในโรงเรียนด้วยคุณสืบสกุล
นี่คือน้องฟกอายุ สิบสี่ ปีค่ะ น้องเรียนอยู่ชั้นม สอง
ในโรงเรียนที่อยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามาพร้อมกับคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อสุชาวอัศวจินดารัฐก็ไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวัน
ที่นักข่าวของเราถ่ายเท้าน้องฟกเนี่ยเพราะอะไร
ทีแรกน้องเขามีรองเท้าคู่โปรด
แต่ตอนนี้รองเท้าคู่โปรดมันหายไปก็เลยต้องมาใส่รองเท้าแตะแบบนี้ค่ะ

โดนขโมยไปหน้าจากห้องหน้าห้องพักครูครับ
แล้วตอนนั้นน้องจะไปส่งงานช่วงปิดเทอม
ตาจอละเข้นะเขาอุตส่าห์เก็บเงินซื้อ

คนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยแค่รองเท้าแตะหาย
ทำไมต้องมาถึงขั้นมาโรงพักเลยเหรอ
แต่น้องเขาบอกว่ามันเป็นคู่เก่ง
ผมสั่งผมไปไหนมาไหนใส่คู่นี้ตลอด
สงสัยไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกันหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจติดตามคนที่ขโมยมา
คุณพ่อบอกว่าตอนแรกพ่อก็ไปบอกครูแล้วนะ

แต่ก็ไม่มีใครสนใจก็เลยต้องมาแจ้งความ
มันมีคุณค่าทางจิตใจกับลูกชายผมนะ
เพราะว่าเขาเก็บตังค์ซื้อหลายเดือนเลยกว่าจะได้
ซึ่งตำรวจสภหาดใหญ่เขาก็จัดการให้นะคะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ประสานตำรวจเลยให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนเลย
หาเบาะแสคนที่ขโมยรองเท้า
ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกันที่มาส่งงาน

แต่ก็น่าจะหาไม่ยากตำรวจเขาบอกแบบนี้
สมัยที่ดิฉันเรียนปฐมมัธยมเนี่ย
เวลามีเรื่องของหายคุณครูชอบออกมาบอกว่า
เดี๋ยวครูจะไปบนบานที่ศาลพระภูมิของโรงเรียน ครับ
ถ้าเกิดใครเอาไปให้รีบมาคืนมาตั้งไว้ตรงไหนก็ได้

อ่านะฮะก็ต้องหาคนผิดต่อไปนะครับ